ส่วนทางภาคประชาชนนะคะได้มีการทำหนังสือถึงรัฐบาลค่ะ
ขอจัดกิจกรรมรวบรวมรายชื่อประสบกรณิกรทั่วประเทศ
เพื่อน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาภูมิพลมหาราช
นายบวร ยศินทร ประธานเครือข่ายราษฎรอาสาปกป้องสามสถาบัน
กล่าวว่าเครือข่าย สิบสาม ตุลา ภูมิพลมหาราช ทำหนังสือถึงรัฐบาลนะคะ
เพื่อขอจัดกิจกรรมประชุมใหญ่หารือในรายละเอียดและขั้นตอน
การรวบรวมรายชื่อประสบกรณิกรทั่วประเทศ
เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาภูมิพลมหาราช
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งขณะนี้รอให้นายกรัฐมนตรีพิจารณา
ว่าจะอนุญาตให้จัดกิจกรรมดังกล่าวหรือไม่
เรื่องนี้ควรเป็นเรื่องหลักที่ภาคประชาชนดำเนินการ
ทั้งนี้รัฐบาลสามารถให้ข้อคิดเห็นได้
และจะต้องเข้ามาสนับสนุน ไม่ควรห้ามจัดกิจกรรม เนื่องจากเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี โดยยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้ไม่
ไม่ใช่เรื่องที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะดำเนินการ แต่ทุกฝ่ายต้องร่วมกัน
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการแถลงข่าว

และตั้งกรรมการเพื่อติดตามผลการดำเนินงานต่อไป
ด้านการลงทะเบียนออนไลน์สำหรับประชาชน
ที่ต้องการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะรักษาราชการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ก็บอกนะคะว่าโปรแกรมลงทะเบียนออนไลน์น่าจะแล้วเสร็จในวันที่ สิบสี่
หรือไม่ก็ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ล่ะค่ะ จากนั้นก็จะดูการเชื่อมต่อกับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
เมื่อทำเสร็จแล้วจะแบ่งเป็นสองส่วน คือประชาชนที่เดินทางมาตามอัธยาศัย
ซึ่งเป็นชุดใหญ่ และประชาชนที่มาจากการลงทะเบียนออนไลน์
ต้องบริหารให้ทั้งสองส่วนได้เข้าไปอย่างยุติธรรม
แต่ยังไม่กำหนดจำนวนบุคคลในแต่ละส่วนว่าจะต้องมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ
ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องได้สิทธิ์เช่นเดียวกันกับคนที่มารอตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
คือต้องบริหารให้ได้สิทธิ์ร่วมกัน ส่วนน้ำหนักการแบ่งเกณฑ์จะเป็นยังไง
เดี๋ยวต้องรอการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ